ไม่ใช่ลิเกธรรมดานะคุณผู้ชม
แต่เป็นลิเกรุ่นจิ๋ว

เหมือนคุณพ่อมนรัก

เอาแล้วนะ รับหน้าที่
ควบคุมการแสดง
อ๋อควบคุมการแสดงทั้งหมดเลย
เป็นยังไงบ้าง

เวทีเลย เวทีเลยนะคะ

เพราะนี่คือนักแสดงลิเกรุ่นจิ๋ว
น้องน่ารักจังเลยน้องพลอย

ให้พี่แจ๊คทายว่าเด็กที่สุดกี่ขวบ

น้อยกว่านั้นค่ะขวบหกเดือนคุณผู้ชม

คือน้องแบงค์เล่าให้ฟังนะว่าเด็กเนี่ย

น้อยมากคือใช้เวลาประมาณสามวัน

เป็นหลานของคนในคณะบางคนอะเขา
อยู่ต่างจังหวัดแล้วน้องก็เรียนหนังสือด้วยจะนัดซ้อมแต่ละทีมันก็เลยต้องนัดแนะจัดคิวกันให้ดีหน่อยนอกจากวันนี้น้องแบงค์จะทำหน้าที่ในการควบคุมการแสดงให้กับเด็กแล้วยังทำหน้าที่อีกหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหมรับบทชั้นแต่งหน้าท่านให้กับใครรู้ไหมจ๊ะนี่ค่ะนักแสดงนำเพชรล้อมพร้อมรักอเ

ยังไม่หล่อเดี๋ยวรอให้หล่อกว่านี้

ครับ พูดชัด ผีเสื้อทอง อะไรนะ ผีเสื้อทองเป็นบทเด่นของของเรื่องเลยใช่ไหมคะเคยเป็นตัวน้ำก็ตัวน้ำแบงค์อะน้ำแบงค์เคย อ๋อเป็นตัวของน้าแบงค์นี่แหละใช่ไหมในเวอร์ชันของผู้ใหญ่ก็
จะเป็นคุณแบงค์ที่เป็นคนเล่นเองแต่คราวนี้ในเวอร์ชันรุ่นจิ๋ว
ก็จะเป็นน้องรถเบนท์สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
วันนี้เรารับบทเป็นอะไรคะ เป็นนางเอกนางเอกชื่ออะไรคะ สร้อยมายุรีเหรอคะ ไหนโชว์ร้องลิเกให้พี่ให้ เป็นนางเอกค่ะ สร้อยมายุรีค่ะ

กลบเสียงของน้องคือพลอยได้ฟังแบบใกล้ๆคือเสียงใสเสียงเพราะมาก น้องพลอยขอแวะแบบทักทาย

นน่ะ คุณยายมารีลีน

ยายนนี้คณะสอนรามจะมาแสดงที่วัดตะโนดงานฉลองโบสถ์หลวงพ่อ

บอมก็บอกว่าน่ารักกันทุกคนเลยลิเก
คุณโบสุดาบอกว่าน่ารักนะลิเกเด็กตะมุตะมินะคะ เล่าต่อเลย
คุณผู้ชมคือจะบอกว่าน้องที่ขึ้นโชว์ในวันนี้ส่วนใหญ่อายุไม่ถึงหกขวบกันทั้งนั้นแหละ
แล้วคือแต่ละคนมีเวลาฝึกซ้อมน้อยมากเนี่ยค่ะคือน่ารัก

จริงเหมือนตุ๊กตาเลยคุณผู้ชมแล้ว
ผู้ชมเห็นนะว่าน้องตัวเล็กขนาดนี้
แต่ว่าน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรในฐานะที่เป็นตัวแทนของคณะเนาะ
เขาตั้งใจอยากจะให้หลานของเขาเนี่ยสารต่อมรดกไทยตรงนี้เอาไว้
คนนี้ขวบครึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แต่ละคนคือเด็กน้อยมาก

ใช่บางคนก็มานอนหลับรอขึ้นคิวอะไรแบบนี้

ใช่นอกจากนี้นะน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรเนี่ยยังเล่าถึงความไฝฝันที่มันน่าฝันแล้วมันต้องกล้าฝันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ความฝันของน้องแบงค์สอนรามคืออะไรลองไปฟังดู
วันนี้ก็คือความฝันอันแบบอันสูงสุดเลยนะ ครับ เราก็อยากจะให้ลิเกเนี่ยได้ go inter นะครับได้เอ่อเป็นมรดกโลกนะครับ ค่ะ
แล้วก็อยากให้ลิเกมี มีคนกล่าวถึงแบบต่างชาติพูดถึงเหมือนกับโขนเหมือนกับรามเกียรติ์อะไรแบบนี้
ใช่เราก็อยากให้ลิเกเนี่ยได้ประสบความสำเร็จถึงขั้นนั้นเลย

จริงเป็นความฝันที่กล้าฝันนะคุณผู้ชมจริงความปังเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่บ้านเราแล้วจ้า
เพราะเจ้าภาพหลาย ๆ เจ้าเขามาติดต่อคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรเพื่อไปแสดง ให้ดู คือหลาย ๆ คนเนี่ย Enough enough

ในนั้นก็คือมีคนบอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จะให้คณะลิเกนี้ไปถวายการ

เขาเขาบนอะไรไว้อะ
ขายที่ได้ขอให้มีโชคให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอ
หายไข้ นั่นแสดงว่าเคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว ให้เราไปแสดงลิเก มีแล้วครับ ตบมือให้ด้วย
สุดยอดความปังบังเกิดไหนก็ไหนละ
เดี๋ยวให้น้องแบงค์โชว์ลูกอ้อนรับสมัครเจ้าภาพกันสักนิดนึงสิจ้าน้องแบงค์จ๋า แบงค์เด็กสุดก็คือเจ็ดขวบ ผมขอเคารพ เจ้าภาพ ผมขอ กราบงามงาม เป็นแฟนที่รัก สอนราม และมีความ
เป็นห่วง จะเก็บหัวใจ ไว้บนหิ้ง จะไม่ ยอมทิ้ง สักดวง
เจ้าภาพจ๋าต้องรีบจองแล้วนะเพราะ
ข่าวมาว่าตอนนี้คิวของน้องเนี่ยยาวไปจนถึงปีหกเก้าแล้วจ้า สามปีจวดๆ ยาวไป
ยาวไปยาวไปแต่ว่าช่วงเข้าพรรษายังจองคิวได้นะ
นี้พี่ว่าพี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วให้เชิญน้องมาเล่นสักหน่อย

แล้วความชื่นใจอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนอกจากแฟนที่ติดตามหน้าจอ
น่าสาบศูนย์คุณจ้าจ๋ารวมถึงยายมารินแล้วก็หลายคนเลย
คุณโดนัทบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะจะต้องขอให้น้อง
คณะสอนรามน้ำเพชรเนี่ยมาโชว์ให้ดูสักหนึ่งรอบ
ถ้าใครอาจจะไม่ต้องรอถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ถ้าใครนะคะมีความสะดวกและกันสามารถติดต่อเข้าไปได้
จะบอกว่าลิเกเด็กน่าสนใจมากเลยนะ
แต่ละคนเนี่ยความสามารถเกินตัวมากคุณผู้ชมค่ะ
เก่งมากทุกคนเลย

คุณพลอยด้วยนะไปรอเขาแบบว่า สามสี่ ทุ่มเลยใช่ไหม